สวัสดีครับเอาล่ะมาเจอกับอเจ้าปอนะครับ
แม่อินจริงนะคะวันนี้ ความจริงนะคะเรียกอปก็ได้ อป.
คำว่าอาจารย์ปกติก็ใช้ตัวย่อว่าอจุดอยู่แล้ว
กับอปอนะเจ้าค่ะ
เอาวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับที่เกี่ยวกับตัวเลข ค่ะ
ก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับความตรงเวลาของคนค่ะ
ให้เราสังเกตเลยนะคะ ไม่ว่าจะคนผู้นั้นมีท้ายบัตรประชาชนเป็นเลขกลุ่มนี้
หรือมีเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขคู่เหล่านี้
ให้สังเกตเลยว่าเขาเป็นคนที่ตรงเวลามากค่ะ
เรามารู้จักกันเลยดีกว่า ว่าเลขกลุ่มนี้มีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ
ก็เลขกลุ่มนี้นะคะก็แน่นอนแหละจะเป็นเลขของความรอบคอบ
มีสติรู้จักการวางแผนก็อย่างเช่นกลุ่ม หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า นะคะ สี่ ครับ
อันนี้เราต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
มีความรอบคอบมีสมาธิในการทำงาน ดังนั้นถ้า คุณนัดหมายกับเขาแล้วเนี่ย อืม
เขาไม่มีพลาดเพราะเขาวางทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนเขาแล้วนะคะ
แล้วจะมาตรงเวลาด้วย ตรงเวลาแน่นอน
แล้วคราวนี้เรามาดูเลขที่เขาจะตรงเวลามาก่อนเวลา
และถ้าเรามาสายเขาก็จะตำหนิเราเหมือนกัน
ก็คือเลข หนึ่งหกหกหนึ่ง เนื่องจากว่า หนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่ตรงเวลาอย่างยิ่งยวด หนึ่งหกหนึ่ง
ผู้ใช้เลขคู่นี้จะเป็นคนที่มีความละเอียดในทุก ๆ เรื่องอยู่แล้ว
เป็นคนที่มองการไกลวางแผนอนาคตล่วงหน้าได้อย่างดี
ดังนั้นเข้ามาก่อนเวลาแน่นอน แล้วถ้าคุณมาสายคุณก็จะโดนตำหนิด้วย
เพราะว่าเขาก็เป็นคนละเอียดด้วยนะคะ
แล้วเรามาดูเลข หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เลขนี้
ก็ด้วยความที่เขาเป็นผู้นำ
ยังไงผู้นำก็ไม่ยอมที่จะมาสายอยู่แล้ว

ถูกต้อง เพราะว่าความเป็นผู้นำเนี่ยอยู่ในหัวใจเขาละ
เพราะว่าจะบอกเลยว่าผู้นำก็ต้องโดดเด่นเก่ง
จะให้ลูกน้องมาว่าได้ยังไงรับรองมาก่อนหน้าเลยค่ะค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งคู่เลขนะคะก็คือ สามห้า
เลขคู่นี้เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ที่มีบารมีมีอำนาจมีลูกน้องอยู่แล้ว
แล้วตัวอย่างที่เขาแสดงให้เห็นเนี่ยเขาต้องเป็นตัวอย่างในด้านดี เสมอ อ๋ อ
เพราะนอกจากคนที่มองเขาเนี่ยจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาแล้ว
ยังจะเป็นผู้ที่อยู่สูงกว่าเขาผู้เหนือบังคับบัญชาเขาเนาะ
นี่แหละค่ะก็เลยทำให้เลขนี้กลุ่มนี้ทำให้มีกลุ่มเหล่านี้แล้วจะเป็นคนที่ตรงเวลา
ถ้าเป็นผู้นำแล้วเนี่ยคือถ้ามีนัดก็มาตรงเวลาอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้ามาทำงานก็คือจะต้องมาตรงเวลาไม่มีมาสายเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้อง
ดีมากเลยนะคะเรื่องของการตรงเวลาจริงก็เป็นสิ่งสำคัญนะ
กับการทำงานนะคะใครก็ที่ดูอยู่เนี่ยก็สามารถตรวจสอบดูได้ว่า
ตัวเราเนี่ยมีตัวเลขเหล่านี้หรือเปล่านะแต่ว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาแล้ว
มาดูกันท่านแรกคุณใหม่นะคะหมายเลขโทรศัพท์ เจ็ดศูนย์หกเก้าหกหกห้า อาชีพนักศึกษาอยู่เลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าน้องนักศึกษาคนนี้เป็นคนที่มีความตรากตรำ ตรากตรำ
เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับทุกเรื่องแล้วก็จะเครียดมากพอควรนะคะ
แต่ว่าในเรื่องความอุตสาหะเขามีแน่นอน
แต่ว่าอุตสาหะมากจนกลายเป็นความเครียด

อย่างหกเก้าหกเนี่ยเงินทองเข้าดี
แล้วก็หกหกเป็นคนมีเสน่ห์มากด้วย

คือจะบอกว่าเลขนี้พลาดตรง เจ็ดสิบ ข้างหน้า
แค่ตัวหน้า เจ็ดสิบ เท่านั้นเอง ใช่

อย่างนี้น้องควรเปลี่ยนหรือว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
ในอนาคตนะคะก็เอาเลขไม่ดีออก เอาเจ็ดสิบหรือ ศูนย์หก เนี่ยออกซะ ครับอ่าเอาละ

คนต่อไปเลยนะครับคุณเมืองนะครับ

อาชีพก็คือเป็นช่างแอร์แต่ไม่รู้ว่าเป็นช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่า

เขาเคยเล่ายาวกันมาผมก็ไม่รู้ตำนานอะไรแต่อาชีพเขาเป็นช่างแอร์

โอเคค่ะเบอร์นี้ต้องบอกว่าเกือบเกือบดี
แต่ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ใช้คำว่าเกือบดี เนื่องจากว่าเขาเป็นช่างแอร์ในตำนาน
เพราะเขามีความขยัน ใช่มีความกระตือรือร้น มีความขยันไงคือทำมานานแล้ว ครับ
สู้งานด้วยเลข เก้าสามหก แล้วเขาจะเป็นคนที่มีดวงทางด้านการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ

นี่รับงานทีคงไม่ได้รับแค่บ้านหลังเดียวแหละ
น่าจะรับงานหลายๆบ้านวันหนึ่งมีสองสามหลังเป็นอย่างต่ำนะ
เป็นเงินก้อนโตด้วยก็แสดงว่าเบอร์นี้ถือว่าดีเลยใช่ไหมครับ
ปิดท้ายเนี่ยที่บอกว่าเกือบจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ ร้อยเปอร์
แปดห้า ค่ะ แปดห้า เนี่ยจะเป็นคนที่ฉลาดพลิกแพลงสถานการณ์อะไรได้ดี
แต่ว่าในข้อไม่ดีคือคนไม่มีคนที่ไม่มีศิลธรรม
จะเข้ามาทำเรื่องให้เขารู้สึกถูกกวนใจอยู่ตลอดเวลา
อาจจะมีโดนโกงโดนโกงไปกวนจงกลใจ
มีแต่อันนี้เขาก็ฉลาดพอเหมือนกัน
ก็ต้องระวังกันด้วย แต่โดยรวมแล้วถือว่าดีนะสำหรับ หมายเลขนี้ ครับ ค่ะ ถือว่าดีค่ะโดยรวม ค่ะ ยังมีอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณพลอย นะคะ หมายเลขนะคะ หนึ่งสามสามสามหกศูนย์สี่อืม

โอ้โหอาชีพนี้ช่วงนี้ฮิตนะฮะ
ใช่ค่ะ จะบอกว่าเบอร์นี้ถ้าเห็นปุ๊บแรกก็จะบอกเลยว่า
ถ้าเปลี่ยนได้รีบเปลี่ยนเลยเถอะค่ะ
เพราะรู้สึกว่าอย่างหนึ่งสามเป็นพลังของในเรื่องการเจ็บป่วย
เสี่ยงอุบัติเหตุ เสี่ยงการถูกโกงแน่ๆ นะคะ ค่ะ
แล้วก็ สามสามสามเนี่ยปกติ สามสาม คู่เดียวเนี่ยเป็นเลขที่นักกีฬาใช้แล้วจะดี
เป็นเลขของการบ้าพลังเป็นเลขของความที่ทำอะไรไม่หยุดหย่อน
แต่สาม สาม สาม สามตัวเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือ ครับ

คุณก็จะใจร้อนเกินไปไม่ได้หยุดพักอะไรเลยนะคะ
แล้วสามหกนี่ยังเป็นเลขกระตือรือร้นอีก
แต่สมมุติ สามสิบหก เนี่ยอะสามสิบหกเนี่ยก็ยังโชคดีในเรื่องของการกระตือรือร้นมีเสน่ห์
ก็เป็นเรื่องของความมีเสน่ห์ขายของเก่งในเรื่องของของสวยงาม
ก็ขายเก่งก็น่าจะดีกับอาชีพแม่ค้าออนไลน
แต่ประเด็นคือ หนึ่งสาม เนี่ยเป็นเลขที่เลวไหล

จะบอกว่าเลวร้ายเลขเสียที่สุดในเบอร์มงคลเลย
ฉะนั้นแนะนำว่าควรจะเปลี่ยน

คุณเยาสองเก้าสามศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าอาชีพค้าขายค่ะครับ
เบอร์นี้นะคะบุคลิกบุคลิกภายนอกค่อนข้างดีเลย
เพราะว่ารู้จักพูดจามีมนุษยสัมพันธ์ดีด้วยเลข สองเก้า นะคะ เก้าสาม

ดีตรงชนะคู่แข่งและมีใจนักสู้เสมอเลย

มาถึงเรื่องนี้นอกจากเรื่องของเงินรั่วแล้ว
มันจะมีเรื่องของอารมณ์ที่คุมไม่อยู่
พอต่อต่อมากลูกค้าต่อมากอาจจะหลุดไปเลย
นะคะแล้วศูนย์หนึ่งเขาเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูง

ก็คือมีคนหมั่นไส้อิจฉาเขาเยอะเหลือเกิน

แต่ก็ยังตบท้ายดีตรงที่ว่ามีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค่ะ
ดูเบอร์นี้แล้วก็กลางนะ
แต่กลางค่อนข้างไปทางร้าย
อาจารย์เคยบอกเหมือนกันว่าหมายเลขที่มีเลขศูนย์อยู่ในเสร็จตัวหลังไม่ค่อยดี
ใช่จะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยด้วยนะคะ เราก็ลืมพูดไปอย่างศูนย์หนึ่ง
จะเป็นเรื่องของของคนที่มีอาการปวดไมเกรน มีปัญหาลูกในตาค่ะ อ๋อ เอา ค่ะ
ส่วนคู่เลขพวกนี้จำเอาไว้ถ่ายภาพเอาไว้เก็บเอาไว้ศึกษา
เพื่อที่จะเลือกใช้ตัวเลขให้เหมาะสมแล้วก็เหมาะกับเราด้วยนะคะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูว่ามันเหมาะสมกับตัวเองไหมด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ